มารอบนี้๓๒คนแล้วก็รวมกันเลยนะครับในเกมที่จะบุกประเยียนมาเลเซียกับเวียดนามฝึกซ้อนต่อเนื่องกันไปนะครับเข้าแคมป์วันที่๓๑นี้๓๒คนก็มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ผสมผสานกันครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าชุดนี้ไม่ได้มีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงผู้เล่นที่บาดเ
ประตูครับผู้รักษาประตู สาม คนยังคงยืนพื้นเหมือนเดิมก็คือกวินธรรมสัจจานันท์จาก โอ เอช ลูเวน ศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ฉัตรชัยบุตรพรหมจากบีจีปทุม และที่เติมขึ้นมาอีกหนึ่งคนก็คืออภิรักษ์วรวงศ์นะครับนายทวารวัย ยี่สิบสาม ปีจากเชียงรายยูไนเต็ด เคยติดมาแล้วในยุคของอากิระนิชิโนะตอนที่เจอกับเวียดนามแต่ว่าหลุดออกไปจากการเป็น
ก็นำโดยโมเดลทอมเบียพันศาเหมวิบูลย์และอดิษรพรมรัก
จากนี้ก็มีสลาวุธอินแป้นนะครับเซ็นเตอร์ฮาฟจากเชียงรายยูเนเต็ด

รายชื่อออกมาแบบนี้คาดว่ากรกฎน่าจะแทนธีราทรค่อนข้างแน่นะครับ
เพราะว่าแบ็คซ้ายในทีมชุดนี้เนี่ยมีสองคนนะครับหรืออีกหนึ่งตัวเลือกก็คือเอาศศลักษณ์ไหประโคนลงมา
แต่ว่าดูแล้วเจ้าตัวอาจจะถนัดกับตำแหน่งตัวลุกมากกว่า
มันก็อาจจะหดหายไปในเรื่องของการเติมเกมรุกนะครับ
ตอนนี้ก็ผลงานดีกันทั้งสามคนเลย
มาดูกันที่เซนเตอร์มาดูกันที่กองกลางครับขออภัย
กลางยังคงนำทัพที่ธนาชนาธิปสงกระสิน

ทั้งเอกณิตทั้งสุภโชคทั้งศาสลักก็ยังมีรายชื่อ
ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ สาม ผู้เล่นจากสมุทรปราการซิตี้นะครับ
ก็คือพีรดลพิชาแล้วก็ชายาวัฒนศรีนาวงศ์
ซึ่งก็กลับมาติดอีกครั้งหนึ่งสำหรับชยวัฒน์นะครับ
คนนะครับก็คือธีรสินแดงดาสุประชัยใจเด็ด
สุพนัทเหมือนตาและชนะนันป้อมบุภา
อีกคนครับได้ตามเสียงเชียร์เลยครับ
ธิรพลเยาะเย้ยจากสมุทรประการซิตี้

ก็เป็นรองเพียงแค่ เอกนิษฐ์ปัญญากับสุภโชคสารชาติที่ยิง เก้าประตูนะครับ ใช่ครับ
ธีรพลก็ถือว่าได้มาลุ้นแย่งตำแหน่งในตำแหน่งแดนหน้านะครับ
แต่ก็ลุ้นกับผู้เล่นที่เป็นแกนหลักอยู่แล้วนะครับ
วันแรกนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและฝึกซ้อมทันทีครับ
แล้วก็จะเข้าแคมป์ในช่วงแรกจนถึง สี่ พฤศจิกายนหรือที่เขาเรียกกันว่ามินิแคมป์นะครับ
จากนั้นพักสองวันครับพักสองวันกลับมาอีกทีวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
และผู้เล่นของการท่าเรือที่ติดทีมชุดนี้นะครับจะตามสมทบวันที่ แปด พฤศจิกายน
คนนี้จะอยู่ยาวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าสี่คนนี้อาจจะต้องลงไปซ้อมกับทีมชุดซีเกมอยู่บ้าง
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือจะอยู่ยาวจนเสร็จสิ้นเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามเลยนะครับ

ย้ำกันอีกครั้งสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับในศึกฟุตบอลโลก สองพัน
เกมนัดสี่ครับจะบุกไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริวครับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ต่อด้วยวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับบุกไปเยือนเวียดนามแข่งกันที่มีดิ่งสเตเดียม